สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมเชื่อว่าคนที่ได้ติดตามข่าวนี้
คงมีความรู้สึกเหมือนเหมือนกันคือ หงุดหงิด อึดอัด ขัดใจครับ
เรื่องมันเลยมาแล้วเก้าปีสิบปีแล้วนะครับ
แต่ว่าทุกครั้งที่ หยิบเรื่องนี้มาสนทนากัน ก็หงุดหงิด อึดอัดขัดใจ
หงุดหงิดกับพฤติกรรมของคนที่เป็นจำเลยคือคุณแพรวา
ซึ่งตอนหลังก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเสียงเป็นอะไรต่ออะไรหลายชื่อ
อันที่สอง หงุดหงิดอึดอัด แล้วก็ขัดใจ กับ การอำนวยความยุติธรรม

ยุติธรรมในสังคมไทยครับ
สองเรื่องนี้ แล้วมีคนเอาไปเปรียบเทียบ กับเรื่องของเสียรถเบนซ์
ที่ไปชน ศาลยังตัดสิน ไม่ถึงที่สุดเลยครับ
แต่เขาก็แสดงความรับผิดชอบ ชดใช้ค่าเสียหายเยียวยาดูแล
ทั้งเงินที่ให้ไปทันทีแล้วทั้งที่จะให้ในอนาคต

แต่เรื่องของแพรวา มันกลับตรงกันข้าม
สารตัดสินแล้ว ก็ยังไปไม่ถึงไหน
ยังไม่ดูดำดูแดงญาติผู้เสียหาย
วันนี้ที่เป็นข่าวขึ้นมาอีกทีนึง
ภาพคนขวามือเนี่ยคือแม่ของดรตราตราเช้าเที่ยง
แม่ของดรศาสตราเช้าเที่ยง ที่เสียชีวิตเนี่ย
ตอนนั้นดรสาตราเป็นนักวิทยาศาสตร์ประจำอยู่สวทช
แม่คนที่เห็นในภาพเนี่ยยังนั่งร้อยพวงมาลัยขายอยู่ที่ตลาดเทศบาล

สิ่งที่ แม่คือนางถวิลพูด ผมคิดว่าใครอ่านก็สะเทือนใจ
แม่บอกว่าตั้งแต่เกิดเหตุคู่กรณีแค่มาร่วมงานศพเพียงวันเดียว

ไม่ได้มีการติดต่ออะไรเลย แม้ว่าศาลจะตัดสินแล้ว
แต่ยังก็ไม่มีการติดต่อมา ตอนนี้รู้สึกอึดอัดมาก

แล้วบอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่องมาทางญาติญาติคนตายทั้งหมด
ก็มาร่วมกลุ่มกันเราไม่ได้เรียกร้องอะไรเข้ามากมาย
ตอนนี้ก็รอให้ทางคู่กรณีติดต่อมา
รอทางทนายด้วยซึ่งก็ได้พูดคุยกับทนายว่า
ถ้าไม่มาเยียวยาก็จะต้องให้มีการบังคับคดี
เพื่อดูว่าเขามีทรัพย์สินอะไรบ้างโดยทำตามขั้นตอนของศาล
ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่านานแค่ไหน

ซึ่งไม่รู้ว่าจะมีชีวิตอยู่ถึงตอนที่ได้รับการเยียวยาหรือไม่
ถ้าลูกชายยังอยู่ก็สบายกว่านี้
เพราะช่วงที่ลูกเรียนจบมาก็อยากให้แม่ เลิกร้อยพวงมาลัยขาย
แต่แม่ยังทำไหวก็ทำไปก่อน
ถ้าเลิกร้อยพวงมาลัยในวันนั้นที่ลูกขอให้เลิก
วันนี้คงลำบากกว่านี้
วันนี้ไม่มีลูกมาคอยเลี้ยงดูแล้วพี่น้องก็ตายหมด
อีกคนนึง คือนายสะโอดชิมกระโทก

และนายนางปียวัลซึ่งเป็นสองสามีภรรยา
แล้วก็เสียน้อง เสียลูกไปเหมือนกัน

ตอนนั้นอยู่คณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ตอนนี้ก็อยู่กันตามลำพัง
คุณแม่ที่ชื่อปียวัลบอกว่า
ความน้อยใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เกิดเหตุ
ที่คู่กรณีโพสต์ข้อความต่างนานา
จนโลกออนไลน์ต่างวิจารณ์กันอย่างหนัก
ในขณะนั้นหลังเกิดเหตุทางครอบครัวก็สู้

โดยตั้งแต่เกิดเหตุผ่านไปถึงสองปี
มีเพียงญาติของคู่กรณี

แล้วก็เงียบหายไปจนถึงขนาดนี้
ฉะนั้นนี่หลายครอบครัวนะครับ

แล้วก็พูดอย่างนี้ออกมา

ว่า เรื่องนี้

ปัญหาอยู่กันตรงการอำนวยความยุติธรรม
ให้กับสังคมยังตีบตันอยู่

ที่จริงเรื่องแบบนี้ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องใหม่
สังคมไทยเนี่ยต้องเจ็บช้ำน้ำใจ
อยู่กับเรื่องแบบนี้มานานแล้วครับ
จนกระทั่งเรามีความรู้สึกว่า
กฎหมายจัดการได้กับคนจน

แต่กับคนรวยคนมีตำแหน่งคนมีเส้น
กระบวนการอำนวยความยุติธรรม

มันเป็นความเหลื่อมล้ำทางความยุติธรรม

ประเทศใดสังคมใดที่
ปล่อยให้มีความเหลื่อมล้ำทางยุติธรรมอยู่อย่างนี้
วันหนึ่งฝีก็จะแตกครับ
สังคมไทยอดทนมานานแล้วครับ

ทำไมการอำนวยความยุติธรรม
จึงเป็นอยู่อย่างนี้ นี่สารตัดสินแล้ว
ก็ยังยังไม่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ฉะนั้นผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่
เราต้องตามเรื่องนี้ไปพร้อมกันก็คือตามดูว่า
มันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเช้านี้ได้เห็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคนใหม่

รองปลัดกระทรวงยุติธรรมสมศักดิ์สั่งด่วน ยุติธรรม ช่วยเหยื่อแพรวา
คนให้ข่าวคือ คุณธวัชชัยไทยเขียว รองปลัดกระทรวงยุติธรรม
ที่เป็นโฆษกระทรวงยุติธรรมด้วย
ท่านบอกอย่างนี้เนี่ยคนนี้ฮะชื่อธวัชชัยไพเขียว
ท่านบอกว่ากระทรวงยุติธรรมจะให้กองทุนยุติธรรมเข้าไปช่วยเหลือค่าใช้จ่าย
เป็นค่าทนายความและการสืบทรัพย์
ขณะที่กรมบังคับคดีพร้อมจะอำนวยความสะดวกในขั้นตอนของการขับบังคับคดีเช่นกัน
โดยผู้เสียหายหรือฝ่ายโจทย์ต้องไปยื่นคำร้อง
ขอให้ศาลออกหมายบังคับคดีแล้วนำหมายบังคับคดีไปตั้งเรื่องที่กรมบังคับคดี
เพื่อให้มีอำนาจเข้าไปสืบทรัพย์
เมื่อเริ่มต้นขั้นตอนการบังคับคดีแล้ว
เจ้าพนักงานบังคับคดีจะสั่งอายัดคดีที่สืบพบแล้วนำออกขายทอดตลาด
เพื่อนำเงินมาเฉลี่ยคืนตามความเสียหาย
หากทรัพย์ที่นำออกมาขายท่อตลาดไม่เพียงพอต่อการชดใช้ค่าเสียหาย
หรือมีมูลหนี้มากกว่าหนึ่งล้านบาท
หรือทำธุรกรรมทางการเงินได้เป็นเวลาสามปี

ถ้าพ้นจากการเป็นบุคคลล้มละลายแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าจำเลยจะสบายหรือหลั่นล้า
เพราะความภาระความรับผิดชอบก็ยังไม่หมดลงมูลหนี้ยังคงอยู่
ผู้เสียหายหรือโจทย์มีอาการมึนงงเดินไม่เป็นกรณีลูกหนี้ไม่ยอมชดใช้ค่าเสียหาย
ตามคำพิพากษาเมื่อครบสามสิบวันหลังคำพิพากษา
หากลูกหนี้หรือจำเลยไม่รู้ร้อนรู้หนาวทำหน้ามึนผู้เสียหายจะไปยื่นคำร้อง
ขอให้ศาลออกหมายบังคับคดีเมื่อได้หมายบังคับคดีมาแล้ว
จึงจะมีอำนาจเข้าไปสืบทรัพย์ว่าจำเลยมีทรัพย์สินอะไรบ้าง
ดีครับ แต่ว่าดูตามขั้นตอนนี้แล้วเนี่ย ชาวบ้าน ที่เขาไม่มีทนายความ
เขาจะเริ่มต้นยังไงล่ะครับเนี่ย
เขาจะต้องไปที่ไหนสักกี่แห่งล่ะครับเนี่ย
เขาจะต้องเสียเวลาที่นั่งร้อยพวงมาลัยไปที่นั่นไปที่นี่
ตามที่รองประหลัดบอกเนี่ย จะต้องไปกี่หนฮะ
จะต้องเช่ารถเช่าลาเหมารถมา ไปที่โน่นไปที่นี่ไปที่นั่น
ตามที่รองประหลัดว่าเนี่ย จะต้องไปอีกกี่วันฮะ
แล้วต้องไปเดินเรื่องเดินเรื่องเป็นไหมครับ
ทำเรื่องขอนั่นขอนี่ทำเรื่องเรื่องนั้นเรื่องนี้ทำเป็นไหมครับ
ผมว่า เอาหลักการมาพูดกันอย่างนี้มันง่าย
แต่ว่าวิธีการที่จะทำให้ แม่ของดรตราตราแม่ของคนที่เสียชีวิต
เขาเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมเนี่ย
มันมีมันมีทางอื่นไหมครับมีใครจะช่วยเขาไหมครับ
กองทุนยุติธรรมอะไรต่ออะไรที่ว่า
มีเหตุผลมีหลักการดีอย่างโน้นดีอย่างนี้
แต่พอถึงในทางปฏิบัติก็นี่ไงครับ
นี่ถ้าไม่เป็นข่าวขึ้นมานะ ก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะไปถึงไหน
นี่เป็นข่าวแล้วรัฐมนตรีสั่งการแล้ว
เรายังไม่รู้เลยครับว่า ถ้าสื่อไม่ติดตามไม่กระทุ้ง
เรื่องนี้จะเป็นยังไง นี่ก็เป็นความเจ็บปวดความขมขื่น
แล้วนี่ก็มีข่าวให้เจ็บใจอีก
แพรวานี่ไปเปลี่ยนชื่อสองชื่อสามชื่อ
ชื่อล่าสุดเนี่ยไปสอบเข้าเป็นข้าราชการกระทรวงกลาโหม
เดชบุญที่สอบไม่ได้ครับ
ถ้าสอบได้เป็นข้าราชการแล้ว
เพราะกระบวนการตรวจสอบไม่มี
เปลี่ยนชื่อไปสอบดีที่สอบไม่ได้
แต่ว่าเรื่องนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรม
กับตระกูลเทพหัสดินเขานะครับ

อย่างที่ คนคนหนึ่งที่เป็นนายทหารชั้นผู้ใหญ่
พลเอกวิทย์เทพหัสดินณอายุทยา
ท่านบอกว่าอยากฝากสื่อและสังคมโดยเฉพาะในโลกโซเชียล

อย่าเหมารวม อย่าตีหัวโดยไม่เลือกหน้าอย่าเหมาเข่ง

เอาละครับคอยตามดูว่าหลังจากรัฐมนตรีสั่งการอย่างนี้
จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นกับครอบครัวของเหยื่อแพรวาครับ

ครับก็ต้องติดตามดูเรื่องของค่าเสียหายเรื่องของการสืบทรัพย์นะครับ ครับ
แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของราชสกุล
อย่างที่อาจารย์สุภาพบอกวันนี้ก็จะมีความคืบหน้าด้วย
แต่ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
ขีดเส้นใต้เมืองไทยก่อนเลยนะครับ